คุณผู้ชมค่ะจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตอนนี้ได้รับผลกระทบกันไปเยอะแยะมากมายเลย
หนึ่งในนั้นต้องบอกว่าเป็นโครงการดีเป็นกิจกรรมดีของหนุ่มโตโนภาคินด้วยนะคะ
นำทีมมาโดยโตโนภาคินเนี่ยตอนนี้โตโน่ขอประกาศหยุดพักกิจกรรมนี้ชั่วคราวนะคะ
โดยเมื่อวานนี้ค่ะเป็นการลงว่ายน้ำของนักแสดงหนุ่มแล้วก็ทีมงานเป็นเซตสุดท้ายเลย
โตโน่บอกว่าขอขอบคุณคนไทยทุกคนเลยที่ตามเชียร์มาตั้งแต่ต้น
แต่ว่าด้วยสถานการณ์โลกแล้วก็บ้านเราในตอนนี้
เราก็จะต้องร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็ปฏิบัติตามกฎต่างที่มันออกมาอย่างเคร่งครัดเลย
ด้านน้องสาวคนสนิทค่ะน้องนิชานัทนิชานี่

แล้วก็มีบรรดาเพื่อนพ้องนักแสดงในวงการอีกเยอะแยะมากมาย
รวมไปถึงแฟนด้วยที่เข้ามาให้กำลังใจโตโน่กันเพียบเลยแบบนี้นะจ๊ะ

ซึ่งสรุปเลยนะคุณผู้ชมตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มีนาคมที่เริ่มโครงการ

ทีมเนี่ยสามารถว่ายน้ำผ่านเกาะมาทั้งสิ้นเก้าเกาะแล้วนะคะ
ต้องบอกว่าปรบมือสุดยอดเลยนะจากที่ตั้งใจไว้คือสิบสองเกาะนะคะ
แล้วก็ทำระยะทางไปได้ ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร
ยอดบริจาคตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สองล้านสี่แสนหกหมื่นสามพันเจ็ดสิบเจ็ด บาทนะคะยังไง
ถ้าสถานการณ์ปกติโตโน่บอกเลยเดี๋ยวกลับมาพร้อมดำเนินโครงการต่อไปแน่นอน